อีกหนึ่งครอบครัวที่เขาเครียดกับเรื่องของปัญหาหนี้สิน
ก็คือครอบครัวของเฮียตีนะครับเป็นเจ้าของเต็นต์รถมือสองที่จังหวัดพิสุนุโลก
ก็มีการไปกู้เงินทั้งเงินของคนรู้จักทั้งกู้นอกระบบมา

ทำธุรกิจเต็มรถแล้วก็ไปเปิดสถานตรวจสภาพรถ
มันก็กลายเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าขึ้นมา

เครียดโดนเร่งรัดเรื่องของหนี้สิน
แล้วก็รมควันเสียชีวิตยกครัว
ห้าศพรวมทั้งสุนัขหกตัว

ฝ่ายพ่อของเฮียตีไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
จังหวะหนึ่งไปจุดทูปบอกวิญญาณลูก
มันจะได้ไม่ไปทำกับใครอีก

เหมือนประมาณว่าเดี๋ยวพ่อจะแก้แค้นให้ลูกเอง
ประมาณนี้นะครับติดตามบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชมนี่
ที่เห็นนั้นก็คือมีทางด้านของพ่อผู้เสียชีวิตนิมนต์พระไป
นายทงชัยแป้นวงนะฮะเป็นพ่อของนายกันตะพลแป้นวง
หรือว่าเฮียตีอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นเจ้าของเต็มรถมือสอง
ที่เขาใช้เตาอ้างโล่นี่แหละรมควันพร้อมกับคนในครอบครัว
ก็มีตัวเองมีแม่มีพี่สาวมีภรรยามีลูกชายรวมห้าชีวิต
แล้วก็สุนัขหกตัวรวมเป็นสิบเอ็ดชีวิตแล้วกันนะครับ
สภาพศพเขานอนหงายเรียงรายกันอยู่บนที่นอนแล้วก็ข้างเตียง
ศพเริ่มอืดแล้วส่งกลิ่นเหม็นค้าคลุ้งไปทั่ว
มีเลือดไหลออกมาจากทางปากทางจมูกนะฮะ
สภาพร่องรอยนั้นไม่มีแผลการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวัน
ทำพิธีเชิญโดยวิญญาณลูกชายและคนในครอบครัวภายในบ้าน
หลังจากรับศพจากนิติเวศ
โรงพยาบาลพระพุทธชินราชไปประกอบพิธีที่วัดท่าเตียบ
ก็มีการจุดทูปบอกกล่าวเชิญดูวิญญาณในบ้าน
แล้วขอให้มาบอกเรื่องจริงเหมือนให้วิญญาณของลูกนะ

เนี่ยแล้วพ่อก็บอกว่า
ใครเป็นคนทำไม่ต้องกลัวมันนะลูก
มันจะได้ไม่ไปทำกับใครอีก

นี่พ่อพูดอย่างนี้เลยนะ
ซึ่งพ่อเองสีหน้าสีตาอ่อนล้าเหมือนกัน

คือไม่คิดว่าจะเสียมากขนาดนี้คือ

คนในครอบครัวไปพร้อมกันเลยนะ
ส่วนผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เสื้อลายนั้นเนี่ย
ที่ไปเชิญโดยวิญญาณกับพ่อของเฮียตีเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านก็ผูกพันกับครอบครัวนี้มาก

ไปฟังเสียงคุณพ่อของเฮียตีนะฮะ
มันเป็นยังไง มาเล่าความจริงให้เฮียฟัง เฮียจะฆ่ามันเอง ไม่ต้องกลัวมันลูกไม่ต้องกลัวมัน

ห้องหนังสือหนังสือเป็นหลายหมื่นเล่ม
เขาทำเพื่อบ้านที่

ต้องสูญเสียทั้งลูกทั้งสะพ้าย

ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจเอก

ผู้กำกับสพเมืองพิศนุโลกก็บอกว่า

ผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำสามปาก

ส่วนเรื่องของการกู้เงินนอกระบบนั้นเนี่ย

อาจจะทำให้หมุนเงินไม่ทันเพราะทำธุรกิจหลายอย่าง
อย่างที่บอกไปว่าเพิ่งจะลงทุนสร้างสถานตรวจรับสภาพตรวจสภาพรถนะ
มาอีกหนึ่งแห่งก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันอีกเพิ่งทำมาสองเดือน
ตอนนี้คือมุ่งไปที่ประเด็นการฆ่าตัวตายจากปัญหาหนี้สินมากกว่านะครับ
ส่วนผลการชนสูตรของแพทย์แพทย์ระบุว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้น
เขามีการสูดดมสารพิษเข้าไปในร่างกายปริมาณมาก
ซึ่งส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตตามธรรมชาติทั่วไปเนี่ย
แผ่นหลังจะมีเลือดตกเป็นสีดำคล้ำ
แต่ถ้ามีการสูดสารพิษเข้าสู่ร่างกาย
แผ่นหลังจะมีการปรากฏรอยเป็นเลือดตกเป็นสีแดงสด
อันนี้ทางการแพทย์เขาระบุแบบนี้นะ

ซึ่งสอดคล้องกันกับหลักฐานทางนิติเวศในจุดเกิดเหตุ
ก็ไปพบเต่าอ้างโล่ต่างนานา

แม่บ้านและคนงานของเฮติก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะ

ไม่มีใครแสดงท่าทีความเครียด

มีเพียงคุณขวัญซึ่งเป็นภรรยาของเฮียตี
ที่เปลยสั้นกับลูกจ้างว่า
คือเหมือนเป็นการเปลยว่าเขาแบกภาระอะไรอยู่บ้าง
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันมีอะไรบ้าง
โดยนางละมัยชนะการีแม่บ้านบอกว่าสองสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แม่ของเฮียตีเนี่ยใช้เธอไปซื้อถ่านมาหนึ่งกระสอบ ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ก่อเหตุโดยบอกว่ารอก่อน
ถึงเวลาแล้วจะทำเองได้ยินเหมือนกันนะ
ซึ่งในช่วงนั้นสังเกตเห็นว่าคนในครอบครัวยกเว้นน้องวินเนอร์
มักจะมีการปิดประตูนั่งคุยกันเองในบ้าน
เหมือนกำลังปรึกษาว่าจะทำดีไม่ทำดีหรือยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็ตอนที่แอบดูสีหน้าเคร่งเครียดมากไม่ร่าเริงไม่คุยเล่นกันเหมือนเคย
สุดท้ายมันก็เป็นเหตุการณ์สลดขึ้นมา
แม่บ้านก็สังเกตเห็นหลายอย่าง พยายามสังเกตอยู่เหมือนกัน
เริ่มตั้งแต่ใช้ให้ไปซื้อถ่านแล้วก็บอกว่าจะเอามาทำอะไรคะ
อย่าเพิ่งก่อ เก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ รอก่อนเดี๋ยวทำเอง
และหลังจากนั้นค่ะวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนที่แม่บ้าน

แม่ของเฮียตีที่ตอนแรกเนี่ยใช้ให้ไปซื้อถ่านเนี่ย
ใช้อีกหนึ่งครั้งให้ไปซื้อกุญแจบอกจะเอามาล็อกประตู
ซึ่งปกติประตูห้องของแม่เฮียตีจะไม่ล็อกนะ
ก็คือเข้าไปทำความสะอาดได้ตามปกติ
แต่เจ้านายใช้ไงก็เลยไปซื้อไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม
หลังจากนั้นค่ะเดินทางกลับบ้านช่วงประมาณห้าโมงเย็น
ก็ยังพูดคุยกันหมายถึงแม่บ้านนะ
กลับบ้านที่ต่างจังหวัดในห้าโมงเย็น
ช่วงเวลานั้นพูดคุยกันไม่มีอะไรผิดปกติ
แต่พอสองทุ่มโทรกลับไปหาเจ้านายค่ะ
ติดต่อใครไม่ได้เลยจนกระทั่งเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ก็ย้ำอีกนะโทรเข้าไปอีกไม่มีใครรับสาย
โดยเฉพาะการโทรหาเฮียตีโทรติดแต่ไม่มีใครรับ
ส่วนของคนอื่นปิดเครื่องหมดเลย
แล้วก็มีตำรวจไปถามว่ารู้ไหมสาเหตุที่เขาตัดสินใจแบบนี้
ก็ต้องไปถามแม่บ้านด้วยนะเพราะว่าเป็นคนที่คลุกคลีอยู่ในครอบครัวนะคะ
สาเหตุอะไรทราบไหมแม่บ้านบอกว่าไม่ทราบจริง
แล้วก็ไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินหรือเปล่า
เพราะปกติเจ้านายไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
จะมีแค่ช่วงหลังที่ค่าใช้จ่ายในบ้านมันจะค่อนข้างช้านิดนึง

ใช่ค่ะซึ่งมันไปสอดคล้องกับนายนรึรงคำเลิศหรือว่าบีลูกจ้าง
ของสถานตรวจสภาพรถตรอเนี่ยเล่าว่าวันเดียวกันเลยนะสิบเก้ากุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุเฮียตีมาบอกว่าจะไปต่างจังหวัดวันพุธ
ให้ปิดร้านวันพฤหัสหนึ่งวันปิดไปเลยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันศุกร์
และในช่วงเย็นวันนั้นแหละเฮียตีสั่งให้คนงานในร้านที่ชื่อว่าเฟิร์น
ปิดระบบกล้องวงจรปิดให้หมดเลย ส่วนเจ๊ตู่พี่สาวของเฮียตีสั่งให้ถอดปลั๊กทีวี
เชื่อมต่อกับวงจรปิดด้วยซึ่งปกติแล้วจะถอดวันเสาร์วันธรรมดาไม่ถอด
แต่ที่สั่งออกมาเนี่ยมันคือวันพุธ แต่ตอนนั้นไม่ได้จะเอกใจอะไรนะคะ
เพราะว่าเจ้านายไม่เคยมาระบายอะไรให้ฟัง
แต่เหมือนเห็นไหมเขาเหมือนเขาเตรียมการว่าไม่ให้มีจับภาพไว้ได้
พยายามให้คนงานออกไปให้หมดเขาเตรียมการทุกอย่างเอาไว้
ส่วนน้องวินเนอร์ลูกชายของเฮียตีนะคะลูกชายคนเดียวปกติเป็นเด็กร่าเริง
ติดโทรศัพท์มือถือมากแต่ว่าในวันเกิดเหตุไม่สามารถติดต่อโทรศัพท์ได้เลย
โทรหาน้องเนี่ยน้องวินเนอร์ก็ไม่รับสายด้วย

ทุกทีเขาเวลาใช้อะไร
เขาก็ซื้ออะไรมาเขาจะทำอะไรเขา
จะให้แม่บ้านเป็นคนก่อไฟครับแต่รอบนี้เขา
ไม่ก่อ แล้วแล้วแม่บ้านถามไหมว่าไปซื้อถ่านจะมาก่อมาทำอะไรหรือยังไง ไม่ได้ถามเขาถามแค่ว่า
จะก่อเลยไหมแค่นั้นครับ ซื้อมาเยอะไหม

ไม่มีมีแต่ลูกค้ามาตรวจรถหรือว่า
มาซื้อมาดูรถอะไรอย่างนี้ครับที่เต็นต์

กล้องวงจรปิดลงครับแล้วก็ให้ผมถอด
ปลั๊กทีวี ครับเพราะทุกที

วันเสาร์วันเดียวเท่านั้นแต่อันนี้เขา

สงสัยแต่ตอนคืนเขาไปหาผมบ้านเขาบอกว่า
เอาซองตลอไปก็คือลูกค้าจะมาเอาอีกวันหนึ่งให้
ผมโทรตามลูกค้ามาเอาก็เลยเก็บไว้

พรุ่งนี้ให้ให้หยุดพรุ่งนี้หยุดหนึ่ง
วันเดี๋ยวเฮียจะไปต่างจังหวัด

มาผมก็ไม่เอกใจอะไรวันพุธ
ก็เลยเฟิร์นก็บอกติดต่อไม่ได้

อะไรอย่างงี้ไม่มีขึ้นหรือเปล่าเขาก็
ไม่อะไรพอเมื่อวานนี้โทรไม่ติดอีก

เคยมีเจ๊ขวัญพูดค่ะ

เขาเขาแบกอยู่นะอะไรอย่างนี้เพื่อเงินอะไรอย่างเงี้
เหมือนเขาแบกลูกน้องอะไรอยู่อย่างเงี้ยเขาพูดแค่นั้น แต่ลูกน้องไม่เคยที่
ไม่เคยรู้ครับ จากการสอบปากคำ
พยานซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของครอบครัวนี้เป็นไปในทิศ

ฟังเสียงลูกจ้างรัฐตรเนธค่ะ

กู้หนี้ยืมสินด้วยทั้งในระบบและนอกระบบทีนี้เรา

ว่าหนี้สินของเฮียตีหรือธุรกิจ
ของเฮียตีเนี่ยมีอะไรบ้างส่วนแรกค่ะ
โฉนดที่ดินขนาดประมาณหกไร่
ประกอบไปด้วยบ้านเต็นต์รถร้านกา
แฟสถานตรวจสภาพรถหรือตรอ.
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยหกไร่เนี่ยเอาไป

ได้เงินมาเอาไปจำนองแล้วเนาะกับธนาคาร

สองเงินที่เพื่อนและคนสนิทเอา
มาร่วมลงทุนในธุรกิจเต็นต์รถร่วมกัน
ย้ำว่าไม่ได้ยืมมานะคะแต่เหมือน
ชวนพักพวกให้มาทำธุรกิจเต็นต์รถด้วยกัน
มีหลายครอบครัวค่ะครอบครัวของนายก
ฟังเสียงลูกจ้างรัฐตรเนธค่ะ

เงินของนายกห้าวทีเดียวทีนี้นายก
เอาไปเอามาจากแม่ไปเอา

จากน้องไปเอามาจากหลานครอบครัวนี้รวมกัน
สิบล้าน บาท เป็น ฝั่งของครอบครัวนายกฮะ

อีกในธุรกิจเฉพาะเต็นต์รถนะ
มาณสิบคนนับรวม
ของเฮียตีนายกห้าวแล้วก็คน
อื่นที่เป็นเพื่อนกันที่ทำเต็นท์รถเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท และตัวเองเป็น
ผู้บริหารเนี่ยคุณผู้บริหารเต็นต์รถต้องรับผิดชอบเงินจำนวนนี้ยี่สิบล้านบาท
ของเพื่อนที่เอามาร่วมลงทุนกัน เงินจำนวนนี้นะคะไม่ใช่ว่าโอนรอบเดียว
ให้เฮียตีนะแต่ว่ามีการทยอยทยอยเพราะว่าเงินรถเนาะเดี๋ยวมันซื้อเข้า
นะคะสุดท้ายค่ะก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะคะเฮียติไปซื้อรถมาหนึ่งคันรถคัน
นี้ประมาณสองขออภัยค่ะหนึ่งล้านสองแสนบาท ผ่อนต้องผ่อน แปดสิบสี่ งวด เป็นงวดละ
หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท
ชำระงวดแรกตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมปี หกหนึ่ง นู้น

แต่ล่าสุดก่อนเสียชีวิตค้างสามงวด
ตั้งแต่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้ว
ก็นับมาสิธันวามกรากุมภา

จำนองบ้านสิบสี่ล้านจากการลงทุนรถจากเพื่อน
ทั้งหมดอีกยี่สิบกว่าล้านรถอีกล้านกว่าบาท
เสร็จก็ประมาณสักสามสิบกว่าล้านได้

ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ อืม